อุดรธานีกับผมหน่อยครับคุณผู้ชมครับ

คล้ายถูกผีแฝงร่าง

จะเข้าบุกเข้าไปในบ้านของเพื่อนบ้าน
เข้าไปไหว้พระในห้องพระของบ้านคนอื่นเขาไม่กลัวได้ยังไง
เออ มึงนั่งมากินกู
เอานั่นล่ะนี่นี่นี่เอาไป เดี๋ยวที่หลองหิน อันควรเป็นบอก เนี่ยดิ เดี๋ยวบักไรก่อน โอ้โหเนาะ คุณรู้ป่ะ เป็นแนวทาง นี่
เฉลิมพงศ์ ดูสิแบบว่า ลงไปไหว้อย่างนี้เลย เฉลิมพงศ์อายุสามสิบหกไหว้อะไรก็ไม่รู้ นะครับ
แต่เขามีความเชื่อของเขาคุณผู้ชม
เหมือนถูกผีแฝงร่างชาวบ้านคิดแบบนั้น
นั่งสวดมนต์อยู่กลางแจ้งกราบอยู่กราบอยู่
ในตะบนบ้านจันทร์อำเภอบ้านดุงจังหวัด

คือหนึ่งในพฤติกรรมประหลาด
ของนายเฉลิมพงศ์เขาเนี่ยนะ
คือบางครั้งวิ่งพลวดเข้าบ้านคนอื่นเลย
แล้วหาห้องพระอยู่ไหนบ้านนี้มีห้องพระไหม

ไปเสร็จปั๊บเข้าไปนั่งคุยคนเดียว

ไม่รู้ว่านายเฉลิมพงศ์จะบุกบ้านไหนวันไหน
นี่ฮะบ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านหลังหนึ่งที่ถูกบุกเข้าไปแหละ ค่ะ
แม่ของนายเฉลิมพงศ์เล่าบอกว่า
โอ้โหลูกฉันนะนักข่าว

แม่บอกลูกฉันมีอาการแปลก

โดยเฉพาะวันพระเอาล่ะสิเอาล่ะ
จะมีอาการผิดปกติมากกว่าวันอื่น
คิดว่าผีแฝงร่างลูกฉันแน่แหละ

ไม่เคยลูกฉันไม่เคยเสพยา

เคยพาไปหาพระทำพิธี

ไม่รู้จะทำยังไงแล้วนี่แม่เสียใจ
กลุ้มใจร้องไห้มาสามวันแล้วนะเนี่ย

แล้วเป็นรองประธานสภาเทศบาลเมืองบ้านดุงด้วย
บ้านดุงอัปเดตนะนะ อ่านะครับ

ไปถามเข้าบ้านคนอื่นทำไมเนี่ย

ผมไม่รู้สึกตัวนะเหมือนจิตมันพาไป

แต่เขาไม่ได้ไปทำร้ายไม่ได้ไปตีใคร แต่คนอื่นกลัวไงเข้าไปบ้านเขา เออนะ เออ

อย่างวันก่อนวิ่งเข้าบ้านเพื่อน

พ่อใหญ่แคนคือพ่อที่เสียชีวิตไปแล้ว
แฝงร่างผมมาบอกเลขด้วยนะ

ถ้าเขาวิ่งไปทำให้ชาวบ้านตกใจ

เลิมพงศ์ขอโทษนะลองฟังเขาหน่อยฮะ
ถึงขั้นจัดดอกไม้ทูบเทียน

ผมมีวิชามนต์ไล่ผี

ปรากฏว่าอาการผีแฝงร่างหายครับหายเป็นปลิดทิ้งเลย
แล้วบอกเฉลิมพงศ์บอกว่าอย่าทำแบบนี้อีกนะ
ชาวบ้านเขาจะเดือดร้อน
แล้วเขากลัวกันด้วย นายเฉลิมพงศ์ก็รับปาก
จะไม่ทำอีกแล้วก็เดินขึ้นรถสามล้อเครื่องกลับบ้านไปกับแม่เลย

พับเดียว เฉลิมพงศ์กลับมีอาการเหมือนเดิมอีก
คล้ายถูกผีแฝงร่างอีกพูดคนเดียวยืนพูดคนเดียว
ร้องเพลงนะพนมมือไปด้วย
ทำให้วีรพลต้องมาอีกไปช่วยเหลืออีก

แล้วก็กล่อมจนเฉลิมพงศ์ยอมขึ้นรถ

นำตัวไปรักษาอาการป่วยทางจิต
ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชบ้านดุง
ทำให้แม่และญาติต่างโล่งใจ
เอาล่ะจะแฝงร่างไม่แฝงร่าง
อันนั้นก็ทางศัยศาสตร์ลี้ลับ
แต่ทางหนึ่งก็รักษาเรื่องจิตเวท
ก็ดีเหมือนกันครับคุณผู้ชมครับครับ